ข่าวต่อไปนี้ โปรดใช้วิจารณ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัดสินใจและติดตาม
หมอปลาครับไปที่ชัยภูมิ เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยังวัยรุ่นอยู่เลยอายุสิบเจ็ดปีคุณผู้ชมฮะ
ตะวันตกดินเมื่อไหร่แล้วก็ตาขวาง ตาขวางอารวาสดิ้นพลาดพลาดพลาดพลาดเลย
แม่เชื่อว่า น่าจะไปถูกทำพิธีรับขันแต่รับขันผีปอบ จากผู้หญิงเพื่อนบ้านคนหนึ่งฮะ
อาการเลยเป็นแบบนี้
มันไม่ใช่แล้วเนี่ย นี่ ดึงดึง ดึง มันทำไมลูกกู ปล่อยปล่อย ปล่อย เฮ้ย นี่ ออกยัง

เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ขยับ อย่า ปวดปวดปวดจะปวด เฮ้ย จะบอกเป็นไร เป็นไรเป็นอะไรเป็น เป็นอะไรเป็นหมา เป็นอะไร มาใครมา ไอ้โด่งมันแพง

บ้านไหนเคยมีประสบการณ์คล้ายแบบนี้บ้าง
มันเป็นยังไงบ้านไหนไม่เกิดขึ้นไม่รู้ไม่เข้าใจหรอก

นี่เป็นช่วงที่คนในครอบครัวช่วยกันจับนางสาวนิดอายุสิบเจ็ดปีครับ
คือพยายามจะทำให้ผีมันออกจากการเข้าสิงร่างน้อง
แม้กระทั่งยังไงรู้ไหมก๊อปปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
เอาน้ำล้างเท้ามาให้ดื่มก็ทำ
จนสุดท้ายนี่ดื่มแล้วดื่มแล้วน้ำล้างเท้า

จนสุดท้ายน้องนิดเนี่ยหมดแรงไปเองครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ครับซึ่งเป็นวันโกนก่อนวันพระใหญ่วิสาขบูชานี้เออทีมข่าวไปสิครับ
แบบนี้ต้องไปไปพิสูจน์ไปที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
สอบถามนางสังวานฉวยสูงเนินแม่ของน้องนิดเล่าบอกว่า ก่อนหน้าที่น้องนิดจะมีอาการแบบนี้นะ
คุณนักข่าวมีเพื่อนบ้านให้น้องนิดจุดทูบรับขันตอนแรกเข้าใจว่าเป็นการทำบุญสะดอกเคาะ
แต่ที่ไหนได้ล่ะคนทำพิธีมายอมรับตอนหลังคุณผู้ชม เป็นการรับขันสืบทอดผีปอบ
อ๋อเหรอ อ่าแต่น้องนิดจิตอ่อนฮะแต่น้องนิดจิตอ่อนวิญญาณอื่นมันเลยเข้ามาแฝงร่าง
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับน้องนิดเริ่มมีอาการพูดจาโวยวายตาขวาง
มองใครตาขวางนะจำใครไม่ได้แม่ก็จำไม่ได้
แม่เคยพาน้องนิดไปให้พระรดน้ำมนต์นะครับแต่ไม่หายขาดหนำซ้ำยังหนักกว่าเดิมอีก
โดยเฉพาะช่วงวันโกนช่วงวันพระ จะกรีดร้องโวยวายแลบลิ้นปลิ้นตาจนชาวบ้านหวาดกลัว
จึงติดต่อคนนี้คนนี้ต้องมาแล้วถ้าเรื่องนี้คนนี้ต้องมา หมอปลาไหมคะ?
หมอปลาสิจ๊ะหมอปลาต้องมาซึ่งระหว่างพูดคุยกันอยู่นะคุณผู้ชมนะ
ปรากฏว่าน้องนิดเนี่ย ผีเข้าต่อหน้าต่อตาเลยฮะไปดูครับ

เป็นอะไร เป็นอะไรเมื่อกี้เนี่ย รถเนี่ยไปบ้าน
จะเรียกไปบ้านทำไมบ้านเจ้าของอยู่นี่ อะไร
ตั้งจิตให้มั่นรอให้หมอมาก่อน เข้าใจไหม นั่งข้างในเลย
นั่งนิ่งลูก นั่งนิ่งลูก เนี่ยอาการเขาจะเริ่มเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วพอสักพักจะไปเลยเราเนี่ย ยืนยืนอยู่ตรงไหน ตรงนี้ค่ะ
ข้างหนูเลย แล้วเขามาพูดอะไรไหมฮะ
เขาบอกว่ารถเรียกกลับบ้าน รถยังไงครับ เขาเรียกเจ้าของเขาเรียก
อืมนี่ไม่ใช่ตัวมันลูกเนี่ยที่มันพูด อันนี้ยังเป็นนิดอยู่ไหมฮะ

หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร เธอจัดกัน เขาจะเอานิด
เต้ย เอาแย้ม เอาอะไรเอาเนี่ย เอาไปทำอะไรอะฮะ เอาไปทำไม คะ

คือพอได้ยินทศกัณฐ์เพื่อนบ้านคนหนึ่งตกใจบอกว่านิดรู้ได้ไง
ว่าน้องสาวของเธอที่ชื่อรถเนี่ยมีลูกชื่อทศกัณฐ์
เพราะว่าน้องนิดเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่นะ ซึ่งเป็นบ้านของสามีได้ไม่นาน

จากนั้นผู้หญิงที่ชื่อรถเนี่ยซึ่งเป็นคนพานิดไปจุดทูปรับขันเนี่ย
ที่ผมเล่าไปตอนต้นเดินมาหา
แล้วบอกว่าแม่หนูอยากไปอยู่ที่วัด
ผู้หญิงคนนั้นเลยถามว่าหนูชื่ออะไร

เธอบอกว่าดำคือชื่อของกุมารที่เธอเลี้ยงไว้ครับ

แม่บอกพระทุดงให้ไว้เมื่อสิบปีก่อน
ทุกวันพระเธอจะเลี้ยงน้ำแดงน้ำผึ้ง
แต่เธอไม่เคยเห็นวิญญาณหรือกุมารชื่อดำมาก่อนนะ
พอช่วงค่ำหมอปลามาครับหมอปลามาถึง
ก็พาน้องนิดไปที่บ้านของนางรถ
แต่ไปถึงกลางทางนิดเกิดอาการเหมือนผีเข้าอีกครับคุณผู้ชมครับ
ต้องให้ผู้ชายสี่ห้าคนในแรงผู้ชายนะ
ช่วยกันจับตัวไว้พอไปถึงบ้านของนางรถเนี่ย
น้องนิดก็โผล่เข้ากอดนางรถอีก
เมื่อเดินเข้าไปในบ้านนะครับก็พบสิ่งที่นำรถบูชา
สิ่งที่เลี้ยงไว้มีก้อนดินสีดำมีรูตรงกลางที่พระทุดงให้ไว้ครับ
แล้วก็มีกุมารทองไอ้ไข่มีตุ๊กตาที่ใช้แทนลูกฝาแฝดผู้หญิงสองคน
คือน้องกันกับน้องก้อยแต่น้องก้อยเนี่ยเสียไปคนหนึ่งแล้วนะ

หมอปลาเข้ามาถึงก็ทำพิธียังไงไปดูครับ
เร็วน้องก้อยแข้งหนู กว้างๆสวยกว่าครับ เออ
จากนั้นหมอ
ปลาก็ขอให้สิ่งที่นางรถบูชาทั้งหมดเอามานี่
เอาไปเผาทำลายหมดเลย นะฮะ ครับ
เพราะเชื่อว่านั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องนิดมีอาการคล้ายผีเข้า

และยังได้ทำพิธีนะครับโดยใช้สายสินพันรอบศีรษะน้องนิดกับนางรถ
แล้วให้ทั้งคู่ดื่มน้ำมนต์ซึ่งน้องนิดเนี่ยก็อาเจียนออกมา
แล้วก็หายเป็นปกตินะครับหมอปลาระบุว่านี่เป็นสาง
หรือที่ใครเรียกว่าผีนั่นแหละนะที่มาอาศัยร่างของน้องนิด
ซึ่งดูแล้วมีอาการผิดปกติหลายอย่างทั้งแหลบลิ้นปลิ้นตา
และมีอาการคล้ายเสือเขาว่าแบบนั้นนะ
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะเครื่องรางของขลังที่นางรถได้มาจากพระทุดง
จากนั้นหมอปลาก็บอกให้เอาน้ำมนต์ไปพรมที่บ้านของนางรถกับน้องนิด
เพื่อขับไล่วิญญาณร้ายและให้เกิดความสบายใจ
คุณผู้ชมฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวก็คือข่าว
มันเกิดขึ้นเรานำเสนอแต่ท่านต้องใช้วิจารณญาณและตัดสินใจ
แม้ว่าน้องนิดในเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าหายเลย
พอหมอปลาทำแบบนี้หายเลย ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ
แต่ผมจะบอกว่ายังไงลองหาหมอทางวิทยาศาสตร์ดูบ้าง
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ทางด้านจิตเวทดูบ้างนะครับ